แต่ถ้าไปดูช่วงสิบห้านาฬิกาเนี่ยวันนี้ที่ทางกลุ่มทะลุฟ้าได้นัดชุมนุมกันเนี่ยนะครับ
นัดชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นะฮะ แล้ววันนี้เนี่ย เอาลำไยเอามังคุดมาด้วย
ค่ะ นี่นะครับ คือช่วง สิบห้านาฬิกาที่เริ่มรวมตัวกันเนี่ยนะฮะ
ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับอนุสวรีชัยสมรภูมิ ลำไยกับมังคุดเนี่ยบอกว่า
เอามาเรียกร้องในเชิงสัญลักษณ์ เพื่อให้เห็นว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
บริหารประเทศล้มเหลว รวมทั้งเรื่องของราคาสินค้าการเกษตร ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องของสถานการณ์โดยทั่วไปหรือว่าเรื่องโควิดเท่านั้น นี่ฮะ อืม
เอามาเทกองรวมกันแล้ววันนี้ก็มีป้ายผ้ามาด้วย ใช่ค่ะ เอามาขึงตรงนี้นะครับ
นี่ก็คือกองฟางนะฮะ กองฟางที่ล้อมรอบทั้งมังคุดแล้วก็ลำไยที่เขาเอามาเทกองรวมๆกันนะคะ
แล้วก็นี่ก็จุดไฟเผาจุดไฟเผาเลยค่ะนะฮะ
ตรงนี้นะครับ คือหลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุม นัดหมายกันนะครับ
ว่าจะเดินคล้องแขนกันแล้วมุ่งหน้าไปบ้านพักของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เพื่อไปเรียกร้องไปแสดงออกเชิงสัญลักษณ์บ้านพักของท่านนายก
ก็อยู่ที่ภายในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวรลบรักษาพระองค์
ถนนวิภาวดีรังสิตขาออก นี่นะฮะคือถ้าไปถึงสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ย ค่ะ
เลี้ยวซ้ายไปเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับ คือทางผู้ชุมนุมยืนยันว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงนะ ใช่ค่ะ
อุปกรณ์ของเขาก็มีพวกสี อืมนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ
วันนี้ก็มีไฮโซลูกนัดนายธนัทธนากิจอำนวย
เป็นแกนนำกลุ่มสลิมกลับใจวันนี้ก็มาร่วมทำกิจกรรมในการเรียกร้องกับกลุ่มทะลุฟ้าด้วย
คือช่วงที่ไปถึงแถวใกล้ใกล้กับสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ย
สักประมาณบ่ายสามกว่าเกือบบ่ายสี่นี่ฮะตรงนี้เริ่มมีการปะทะกันแล้ว ใช่ค่ะ
นะฮะเริ่มมีการเผชิญหน้ากันแล้ว เพราะว่า เจ้าหน้าที่เองก็ โอ้โห
ตอนนั้นก็วางกำลังคุมเข้มไว้แล้วนะฮะ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยตรึงกำลังเตรียมเอาไว้ตั้งแต่
รู้แล้วล่ะว่าจะมีกำหนดการการมาชุมนุมกันแล้วก็มีการใช้แก๊สน้ำตากับกระสุนยาง
อันนี้คือไฮโซลูกนัดหรือเปล่าคะครับมีรายงานว่าไฮโซลูกนัด
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เนี่ยค่ะขออนุญาตย้อมสีเพราะว่าที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือเลือดอาบ
หน้าทางฝั่งตาข้างขวา ใช่ค่ะเขาโดนน่ากลัว เราทำเป็นสีเทาหน่อย
กระสุนแก๊สน้ำตาเข้าไป ตอนนี้มีรายงานว่าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับ ค่ะ
ใช่ค่ะ นี่นะครับไฮโซลูกนัดนี่ฮะ ตอนที่ได้รับการประถมพยาบาลเบื้องต้น
ค่ะอันนี้น่าจะตอนที่อยู่ในรถเตรียมเตรียมนำตัวส่งโรงพยาบาล คือไฮโซลูกนัดเนี่ย
ก่อนหน้านี้ถ้าท่านจำได้ความเคลื่อนไหวทางการเมืองก็คือเคยเป็น
หนึ่งในแนวร่วมของกปปส ใช่ค่ะไปเป่านกหวีด ครับ
แต่ในช่วงเวลานี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาขอเป็นสลิมกลับใจอืม
เนื่องจากเล็งเห็นเรื่องการบริหารงานที่ผิดพลาดล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์
นายกรัฐมนตรีก็เลยขอมาร่วมชุมนุมกับทางกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์
และการชุมนุมกลุ่มรัศดรหรือว่ากลุ่มทะลุฟ้าในครั้งนี้ด้วย
นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง เย็นๆวันนี้นะครับ
โดนกระสุนยางนะ มีรายงานมาที่เลือดอาบขนาดนั้นคือโดนกระสุนยางเข้าไป

คือตรงจุดนี้เนี่ย เริ่มมีการเผชิญหน้ากันเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยวางแนวกั้นเอาไว้
หลังจากที่เขาเดินจากอนุสวรีชัยสมรภูมิมาถึงแถวสามเหลี่ยมดินแดง
ทางฝั่งของผู้ชุมนุมเองก็มีการปาสีการสาดสีอะไรเข้าไปทางฝั่งของกลุ่มเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็มีกระสุนยางมีแก๊สน้ำตาออกมานะครับ
ก็มีหลายคนที่โดนเข้าไปรวมทั้งไฮโซลูกนัดที่โดนกระสุนยางเข้าไปด้วย
ท้ายเนี่ย แม้ว่าทางกลุ่มทะลุฟ้า ทางเพจของกลุ่ม สิบห้านาฬิกาอ่าสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที นี่ฮะจะประกาศว่ายุติการชุมนุม ใช่ค่ะ ใช่
เนื่องจากเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุม
ใช่แล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่คอฝหรือว่าควบคุมฝูงชนเนี่ยใช้อาวุธในการสลายการชุมนุม
ก็เลยขอประกาศยุติเพื่อความปลอดภัย
แต่ก็เหมือนกับหลายครั้งก็คือก็จะมีแนวร่วมบางส่วนที่จะยังไม่ได้ยุติ
แล้วก็ยังเดินหน้าเพื่อจะไปแสดงออกกันต่อไปเรียกร้องกันต่อ
ก็เลยเป็นภาพตรงสองจอข้างจอใหญ่ที่ท่านดูอยู่นี่แหละนะฮะ
ทางสองจอเล็กเนี่ยเป็นเหตุการณ์ณปัจจุบันตอนนี้ทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะคะ
คือเขาก็พยายามจะฝ่าแนวกั้นแถวสามเหลี่ยมดินแดงเพื่อไปถึงหน้าบ้านพักของนายกให้ได้
แล้ววันนี้ช่วงเย็นเย็นค่ำฝนตกลงมาด้วย นะฮะ ฝนตกหนักด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไป ควบคุมพื้นที่ขอคืนพื้นที่
แล้วกลุ่มผู้ชุมนุมเองตอนนี้ก็ ยุติแล้วก็แยกย้ายกันไปพอสมควร
แต่ก็ยังมีอยู่บ้างนะฮะสำหรับผู้ที่ยังอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
โดยเฉพาะกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีรถจักรยานยนต์ที่ยังไม่ได้แยกย้ายไปเสียทีเดียว
ใช่ค่ะก็มีการบีบแตรเป็นระยะระยะ
ครับ อ้าวนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของการชุมนุมในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่นอกจากวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะดูสถานการณ์ไปเรื่อยเนี่ยนะฮะ
ถ้าเจ้าหน้าที่เคลียร์สถานการณ์ได้ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ท่านทราบอีกทีนึง
แต่จะดูสถานการณ์ตรงนี้ไปด้วย เขานัดหมายกันอีกครั้งนึงเนี่ยคือวันอาทิตย์นะ
เว้นวันเสาร์พรุ่งนี้หนึ่งวันหยุดพัก อาทิตย์ที่สิบห้าสิงหาคมนี้ ค่ะ
วันอาทิตย์ที่สิบห้าสิงหาคมนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการคาปาร์คด้วยนะฮะ
อันนี้ เป็นกลุ่มคุณณัฐวุฒิ ค่ะ มี การปรา ศัยด้วย นะครับคล้ายๆกับคาร์ม็อบนะ เป็นคาร์ม็อบแล้วจะมีการปราศัยแสดงออกอะไรตรงนั้นด้วย อืม
นี่คือพื้นที่ทั้งหมดนะฮะของการนัดหมายในวันอาทิตย์ที่สิบห้าสิงหาคมนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

นายนัทธวุฒิสายเกลือ เป็น อดีตแกนนำนปชเนี่ยนะฮะเป็นผู้ที่นัดหมายเอาไว้นะครับ
แล้ววันนี้ก็ออกมาบอกว่าการนัดหมายจัดกิจกรรมคาปาร์คเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ในวันอาทิตย์ที่สิบห้าสิงหาคมนี้เนี่ย จะนัดหมายกันไว้สามจุดด้วยกันนะครับ
และจุดที่สาม นัดหมายกันที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ใกล้กับคิวรถตู้อายุทยาปาร์ค ขบวนจะมุ่งหน้ามาถนนสายเอเชีย
มาถนนวิภาวดีแล้วมาที่ห้าแยกลาดพร้าว ทุกจุดนัดกันสิบสี่นาฬิกา
แล้วจะเคลื่อนขบวนตอนสิบห้านาฬิกานะครับจะมีการปราศัยนะ
สุดท้ายคือ สิบแปดนาฬิกาทุกเส้นทางจะหยุดขบวน แล้วกดแตรยาวตามเวลาเพลงชาติ
เพื่อเป็นสัญญาในการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ยืนยันว่าจะไม่ใช้ความรุนแรง
แล้วก็จะหลีกเลี่ยงเส้นทางที่จะทำให้เกิดความสุ่มเสี่ยงในการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่
มันไม่ส่งผลประโยชน์อะไรให้เกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมืองในช่วงเวลานี้
ที่มีเรื่องของสถานการณ์โควิดที่ยังต้องแก้ไขปัญหากันอยู่
แล้วถ้าเกิดความรุนแรงเกิดการปะทะเผชิญหน้าอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
คุณนัทธวุฒิจะรับผิดชอบได้อย่างไรอ้าวนี่นะฮะ อันนี้แจ้งไว้เพื่อทราบ
สำหรับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะ
ส่วนวันนี้ก็ยังมีอยู่ที่แถวสะพานราชปารพแล้วก็สามเหลี่ยมดินแดง
ใช่ค่ะเราก็จะขึ้นจอเล็กให้คุณผู้ชมได้ติดตามสถานการณ์ไปเรื่อยนะคะ